คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องนะคะ
สำหรับความพร้อมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่เริ่มประกอบส่วนต่างๆบริเวณชาปนสถานชั่วคราวแล้วนะคะ
ทีมงานช่างศิลป์จิตอาสารวมทั้งกำลังทหารเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้เร่งติดตั้งนกหัสดีลิงเทินบุษบกและสัตว์ป่าหิมพาน
รวมทั้งพญานาคตามองค์ประกอบที่ใช้ในงานพระราชพิธี
พระราชทานขออภัยค่ะงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
บริเวณเกาะกลางน้ำชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน แม้ว่าขณะนี้องค์ประกอบต่างๆทั้งหมด
เคลื่อนย้ายมาแล้วนะคะแต่การติดตั้งยังคงเป็นไปตามลำดับขั้นตอน
ขณะนี้คณะทำงานได้ทำการตั้งฐานบุษบกครอบเตาเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนการติดตั้งนกหัสดีลิงคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้สองทุ่มคืนนี้ค่ะ
รองศาสตราจารย์นิยม วงพงคำ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์
เปิดเผยว่าผู้สืบเชื้อสายนางศรีดาที่จะฆ่านกหัสดีลิงในพิธีกรรม
ซึ่งเป็นความเชื่อตำนานของชาติภัณฑ์ไทย
เมื่อพระเกจิมรณภาพก็จะสร้างเมนลอยมีนกหัสดีลิงเทินบุษบก
และตามตำนานก่อนที่จะมีการเผาสังขารจะต้องมีพิธีกรรมฆ่านกหัสดีลิง
และผู้ที่จะฆ่าได้คือนางศรีดา
ในงานพิธีของหลวงพ่อคูณจะใช้นางศรีดาที่สืบเชื้อสายจากเมืองอุบลราชธานี
จากการวิจัยที่มีหลักฐานพบว่าการฆ่านกหัสดีลิงตัวแรกของเมืองอุบล

ผู้สืบเชื้อสายชื่อว่าแม่นางงัว
จากนั้นก็สืบเชื้อสายมาเป็นแม่สุกันปราบวัย
และแม่มณีจันทร์ผ่องศรีอายุกว่า เก้าสิบ ปีซึ่งได้เสียชีวิตแล้วค่ะ
จึงถือเป็นผู้สืบเชื้อสายนางศรีดาที่ฆ่านกหัสดีลิงมากที่สุด
เมื่อแม่มณีจันทร์เสียชีวิต ก็มีแม่สมวาสนาซึ่งเป็นลูกสาวนะคะ
ได้สืบเชื้อสายต่อเนื่องมา
ซึ่งถ้านับถึงยุคปัจจุบันคือมีการสืบเชื้อสายมาทั้งหมดหกคน
คนล่าสุดและยังมีชีวิตอยู่คือนางเมธินีหวานอารมณ์หรือเม
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม
ซึ่งเป็นเหรนของแม่มณีจันทร์คนที่หก
และนางเมธินีก็เคยผ่านการฆ่านกหัสดีลิงมาแล้วเช่นกัน
ดังนั้นในครั้งนี้นางเมธินีได้ตอบรับมาร่วมงานแล้วค่ะ
และจะเดินทางมาเตรียมพิธีกรรมตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ประชุมร่วมกับคณะทำงานที่รับผิดชอบในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
เพื่อหาข้อสรุปในเรื่องกำหนดการและการรองรับประชาชน
จากทั่วทุกสารทิศที่คาดว่าจะเดินทางมาร่วมงานแต่ละวันนับแสนคน
เน้นความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการจัดการจราจร
และภาพรวมของการรับคลื่นมหาชนที่จะเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่น
ได้ประสานการทำงานร่วมกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม
และตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ ท่านก็รอติดตามได้นะครับทางไทยรัฐทีวีด้วย
เราจะนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ